สวัสดีครับเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ได้ชมภาพของสถานการณ์ภัยแรงที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ

ว่าจะมีฝนตกลงมาช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้บ้าง
แต่ว่าฝนที่ตกลงมานี้เกิดจากอะไร
พื้นที่ไหนจะได้ชุ่มฉ่ำกับสายฝนในครั้งนี้บ้าง
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบล่าสุดจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ
วันนี้พบว่าปัจจัยที่นำความหนาวเย็นมาสู่เมืองไทยของเรา
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
ตอนนี้ถอยร่นออกจากประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของสปลาวรวมไปถึงบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนาม
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาพรวมทั่วไทยวันสองวันนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือภาพรวมอุณหภูมิเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ถ้าหากดูภาพรวมแล้วจะสังเกตว่าพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสนั้น
ออกจากพื้นที่ประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้เช้าวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นๆเท่านั้นนะครับ
อุณหภูมิอยู่ระหว่าง สิบห้าจุดเก้า ไปจนถึง ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณตอนกลางของประเทศนะครับประกอบไปด้วยภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงอีสานตอนล่าง
อุ่นขึ้นแล้วนะครับปรากฏเป็นพื้นที่สีเหลืองอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
ในช่วงเช้ารวมไปถึงช่วงเย็นมาดูช่วงบ่ายวันนี้กันครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมินั้นค่อนข้างที่จะร้อนระอุหน่อยนะครับ
โดยช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาวันนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนนี้คือช่วงเช้าในวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่าพื้นที่สีเหลืองคือบริเวณที่มีอากาศอบอ้าวเนี่ยนะครับ
ปกคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับในภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็กินพื้นที่มากยิ่งขึ้น
ในขณะที่ช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ระดับไปแตะเกือบ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสในช่วงบ่าย
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนี่คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อนที่อาจจะต้องเผชิญกันในระยะวันสองวันนี้
แต่ว่าหลังจากวันอังคารเป็นต้นไปครับเพราะว่าจะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเมืองไทยของเรา
เป็นบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางครับ
การเข้ามาเยือนในครั้งนี้ก็จะแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ลักษณะเช่นนี้ภาพรวมแล้วก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นอากาศก็จะเย็นลงนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าอากาศจะเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือครับน่าจับตามองด้วยเช่นกัน
เพราะว่าหลังกลางสัปดาห์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะมีอีกหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนเมืองไทยของเราครับ
โดยพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศพม่า
เป็นคลื่นกระแสลมที่เคยพัดมาในเดือนมกราคม
เลื่อนที่ในระดับสูงสามารถให้จะเหนียวนำเอาความชื้นจากพื้นผิวลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ
ตัวกลายเป็นกลุ่มฝนตกลงมาได้
นี่คือกลุ่มฝนที่จะตกมาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศนะครับประกอบไปด้วยพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
มีลุ้นเช่นเดียวกันนะครับว่าช่วงแรกของการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามูลอากาศเย็นนั้น

ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นวันพุธพฤหัสบดีมีลุ้นว่าหลายพื้นที่อาจจะต้องเผชิญกับสายฝน
ดังนั้นต้องติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
มาที่สถานการณ์คลื่นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้
บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
ที่พัดปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลางอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่สีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือ
บริเวณที่คาดการณ์ว่าคลื่นจะสูงประมาณสองเมตร
ทอดยาวปกคลุมตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เลื่อยไปจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาส
โดยเฉพาะช่วงสายคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษ

ดังนั้นชาวเรือที่จะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวัง

ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ฝนในวันนี้กันบ้าง
จากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ภาพรวมสถานการณ์ฝนตลอดวันสองวันนี้

หากเราคำนวณต่อไปจะพบว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
กลุ่มฝนที่จะก่อตัวในพื้นที่ประเทศไทยนั้นมีบางเท่านั้นนะครับ
มีปลายบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
ตอนบนของภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ตอนกลางตกแบบเล็กน้อยเท่านั้นมาไวไปไวนะครับ
กลางสัปดาห์มาลุ้นกันใหม่ว่าจะมีฝนมาเติมเต็มได้หรือไม่
คือพายุไซโครนที่มีชื่อว่าวินสตันนะครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี

บริเวณกลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับในบริเวณหมู่เกาะดังกล่าว
คาดการณ์ว่าในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์

ทั้งหมดนี่คือภาพรวมสถานการณ์สภาพอากาศทั้งในไทยรวมไปถึงต่างประเทศ
เรายังคงต้องตรวจสอบกันต่อไป

แล้วก็ได้เติมเต็มบุญเติมเต็มความสุขเติมเต็มสิ่งดีในวันมาคบูชาด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป